หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุให้เร็วที่สุด
ปั๊มหัวใจแต่สรุปสุดท้ายเสียชีวิตในระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะ
ตำรวจสพเมืองตรังได้รับแจ้งเหตุมีคนยิงกันนะคะ
ก็รีบเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเลยตรงนี้คือสนามชนโคบ้านนาบินหลาอำเภอเมืองตรัง
พอไปถึงเนี่ยพบร่างนายกัมปนาศหัวหินนะคะเจ้าของฉายาเสืออาร์ตทุ่งควร
ถูกยิงด้วยปืนลูกโม่จุด๒๒
หัวกระสุนเจาะเข้าที่หน้าท้องที่สะโพกท้องด้านซ้ายเข่าซ้ายต้นแขนซ้าย
และกลางหลังรวมแล้วประมาณสิบแผล
มีอาการบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนะคะ
แต่ว่าเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ในจุดเกิดเหตุไม่พบปลอกกระสุนปืนด้วยค่ะ
ไปถามคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็คือนางสาวหัทยาฝันเสี้ยน
เขาให้การแบบนี้นะคะบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มา

หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังประมาณห้าถึงหกนัดพอสิ้นเสียงปืนเท่านั้นแหละค่ะ
เสียงรถจักรยานยนต์ที่ตอนแรกชะลอมาเนี่ยขี่หนีออกไปอย่างรวดเร็วนะคะ
พอออกมาดูไปพบคนถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่
ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้เพิ่มเติมค่ะ
หลังจากเมื่อคืนนี้พบร่องรอยของคมกระสุนเจาะทะลุ
อยู่บนฝาผนังบ้านของชาวบ้านในพื้นที่สามรูด้วยกันนะคะ
บ้านของชาวบ้านที่มีรอยกระสุนห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เจ้าของบ้านเล่าว่าเสียงปืนที่ได้ยินตอนนั้นมันค่อนข้างเบา
ตอนแรกไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
แต่พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นซ้ำหลายครั้งก็เลยคิดว่า
น่าจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแน่เลยค่ะ

มีศัตรูหน่อย ซึ่งก็เคยแจ้งอีกคนเด็กสอง ฉันก็เลยมา เออฉันบอกคนยิงแล้วกันแบบนี้ เด็กๆมันมันมันดังอยู่โคนดังประนูคนหนึ่งมันมาตกฟ้า
ตำรวจสพเมืองตรังนะคะได้เชิญตัวนายสักกริน
คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายนั่งซ้อนท้ายมาด้วย

เขาให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าผู้ตายนั่งซ้อนท้ายรถมากับเขานั่นแหละ
ก่อนที่จะไปจอดรถในจุดเกิดเหตุ
หลังจากนั้นมีคนร้ายนัดให้ผู้ตายมารับเงิน
แต่ระหว่างที่ผู้ตายกำลังคุยโทรศัพท์กับคนร้าย
เพื่อแจ้งว่ามาถึงแล้วตามนัด
ไม่นานค่ะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเลย

ก่อนที่ผู้ตายจะบอกให้เขาขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
มาดูประวัติของผู้เสียชีวิตหน่อยนะคะ

เสืออาร์ตพ้นโทษในคดีปล้นทรัพย์มาได้สองเดือนเท่านั้นเองนะ
แล้วก็เคยต้องโทษในคดีอื่นอีกหลายคดี
เบื้องต้นคาดว่าจะมาจากความขัดแย้งธุรกิจผิดกฎหมาย
โฉมหน้าของเสืออาร์ตผู้เสียชีวิตนะคะ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
และเร่งหาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายค่ะ